พาคุณผู้ชมไปดูภาพความระทึกระห่ำที่มันเหมือนเป็นภาพในภาพยนตร์กันหน่อย
ไปดูก่อนเดี๋ยวเล่าให้ฟังคุณผู้ชม โอ้โหดูดูดูที่ปลอมอะไรดู ปังปังปังปัง โอ้โห
นี่คือสวนเลนหรือว่า โอ้ยตายแล้ว อีแตนย้อนสอน

แล้วคนเขาตามถ่ายคลิปนี้เขาโอ้โหกรีดร้องด้วยความแบบมันจะชนอยู่แล้วเมื่อกี้

แม่ยังกับภาพยนตร์ฟ้าแต่ไม่ใช่นะอีแตนนะนี่อีแตนนะครับ
นหนึ่งแล้วกันนะให้เป็นภาคแรกเลยค่ะ
คลิปเนี่ยความยาวมันห้านาทีเนี่ย
แตนคันนี้วิ่งย้อนสอนเลนขวาสุดมาตลอดทางแบบหวาดเสียวมาก
เกือบจะไปชนกับรถที่วิ่งสวนมาหลายต่อหลายครั้ง
เรียกเสียงกรีบร้องจากรถของคนที่ถ่ายคลิปตลอดเวลา
อีแตนคันนี้ไปสิ้นฤทธิ์ตรงไฟแดง

จากนั้นตำรวจทางหลวงวิ่งตามกรูเข้าไปจับได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชม
ตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าเมายาบ้าหรือเปล่า
หรือคุณไปทำอะไรมาคุณถึงไปขับรถลักษณะแบบนี้นะฮะ
ก็ต้องรอให้สืบสวนต่อไปตอนนี้ยังไม่ได้มีความคืบหน้าเพิ่มเติมจากคลิปที่เกิดขึ้น
แต่ว่านำมาฝากคุณผู้ชมแล้วกันนะเป็นคลิปอีแตนขับย้อนสอนแม้ระห่ำจริง
ไม่รู้ว่าไปโดนตัวไหนมานะครับถึงขับย้อนสอนเร็วขนาดนั้น